เรื่องนี้ก็ตามกันต่อค่ะกรณีที่คนร้ายบุกเดี่ยว
ตอนแรกเนี่ยคือบุกเดี่ยวตามกล้องวงจรปิดจับภาพได้คนเดียวนะคะ
เดี่ยวไปห้างทองเยาวราชกรุงเทพภายในห้างโลตัสสาขาบึงกาล
คุณผู้ชมดูนะคะลูกศรสีแดงควงปืนเข้าไปค่ะ
ไปเอาทองคำจากร้านร้านทองร้านนี้มาได้คุณน้ำหนักทองคำคือเก้าสิบบาททองคำ
คิดเป็นมูลค่าณราคาทองคำตอนนี้
สองล้านเจ็ดแสนบาทเยอะนะคะไปเอาออกมาได้
แล้วสุดท้ายตำรวจตามไปรวบตัวได้ผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายเฉลิมพงศ์
ชื่อเล่นก็คือนายเสือค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่ตำรวจไปรวบตัวมาได้เนี่ย
ก็มีการขยายผลต่อไปนะคะขยายผลต่อไปจับกลุ่มนายเสือคนนี้ได้
นายเสือซัดทอดบอกว่าจริงแล้วเนี่ยมีผู้ร่วมขบวนการด้วย
ก็คือนายรังสรรวิเศษลินทองกับภรรยาก็คือนางสสิทรนะคะ
นายรังสรรค์เป็นคนเอาทองคำรูปภัณฑ์เก้าสิบบาท
ที่นายเสือเอามาจากร้านทองเยาวราชกรุงเทพสาขาบึงกาลเนี่ย
เอาไปเห็นบอกว่าจะเอาไปขายแล้วเดี๋ยวจะโอนเงินกลับมาให้
แล้วนี่เป็นภาพอะไรคะเป็นภาพนายรังสรรค์ค่ะ
คือตำรวจภูทรภาคสี่เข้าไปสืบทราบมาว่า
นายรังสรรค์กับภรรยาก็คือนางสาวสาธิธรหนีมากบดานที่ขอนแก่น
ตำรวจเขาก็เลยตามมาค่ะแล้วสุดท้ายเกิดการดวนปืนกันขึ้นนะคะ
รังสรรค์ไม่ยอมมอบตัวตำรวจยิงเข้าไปตอนแรกได้รับบาดเจ็บ
แล้วรีบนำตัวรังสรรค์ส่งโรงพยาบาลสุดท้ายไม่รอดนะคะ
นพิษบาดแผลไม่ไหวค่ะไปตรวจสอบเพิ่มเติมที่จุดเกิดเหตุ
ตำรวจไปพบกระเป๋านะคะเป็นกระเป๋าคาดเอวของผู้ตาย
แล้วข้างในเนี่ยมีสร้อยคอทองคำยี่สิบเส้นคุณ
สร้อยข้อมือทองคำหกสิบหกเส้นอาวุธปืนสั้นขนาดเก้ามิลลิเมตร
สมุดบัญชีธนาคารแล้วห่างออกไปเล็กน้อยไปพบรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีน้ำเงินไม่ปิดไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
ด้วยทีนี้ที่มาที่ไปตำรวจรู้ได้ยังไงว่ารังสรรค์หนีมากบดานที่นี่ค่ะตำรวจสายสืบเขาก็ไปสืบมานะคะ
พลตำรวจโทเจริญวิทย์ศรีวณิชเนี่ยท่านก็เป็นผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่
สั่งการให้ตำรวจในท้องที่ทั้งบึงกาลแล้วก็จังหวัดขอนแก่น
ร่วมกันทำงานจนกระทั่งมาพบว่านายรังสรรค์กับภรรยาหนีมาอยู่ที่นี่
ทีนี้ตำรวจชุดสืบภูธรภาคสี่เนี่ยนะคะบอกบอกว่าติดตามคนร้ายรายนี้มาตั้งแต่บริเวณต้นซอยศรีมารัตน์สิบหก
มาตามเส้นทางถนนกันและประพฤกษ์จนกระทั่งถึงจุดเกิดเหตุ
ตำรวจตอนนั้นแสดงตัวพร้อมที่จะจับกลุ่มคนร้าย
โดยบอกให้คนร้ายก็คือนายรังสรรค์เนี่ยหยุดนะแต่ปรากฏว่านายรังสรรค์เนี่ยไม่หยุดค่ะ
ตำรวจเขาก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์เบียดรถมอเตอร์ไซค์ของนายรังสรรค์ล้มลง
แล้วเกิดการยิงปะทะกันกว่าสิบนัดนะคะคนร้ายถูกยิงเข้าที่ศีรษะล้มลงค่ะ
คือตอนนั้นเนี่ยตำรวจรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะรีบนำตัวนายรังสรรค์ส่งโรงพยาบาล
แต่ว่าทนพิษบัตรแผลไม่ไหวเสียชีวิตในเวลาต่อมา
ส่วนตำรวจเองก็ได้รับบาดเจ็บเช่นเดียวกันนะคะทีนี้สลับภาพตัดกลับไปที่จังหวัดต้นเรื่อง
ที่จังหวัดบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬเนี่ยนะคะตำรวจเองก็นำตัวนายเฉลิมพงศ์หรือว่านายเสือเนี่ย
ที่ถูกรวบตัวได้ตั้งแต่คนแรกเนี่ยนะคะนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่ร้านทองจุดเกิดเหตุ
ห้างโลตัสสาขาบึงการใช้เวลาในการทำแผนไม่นานค่ะ
สักประมาณห้านาทีก็แล้วเสร็จแล้วก็ตอนที่เอาตัวนายเฉลิมพงศ์ไปทำแผนเนี่ย
ตำรวจก็ไม่ได้บอกสื่อมวลชนด้วยนะคะ ย้อนกลับไปคดีนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ประมาณทุ่มครึ่ง
สามสิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาสรุปสุดท้ายแล้วนะคะตำรวจสามารถรวบตัวได้แล้ว
ทั้งนายเฉลิมพงศ์ส่วนนายรังสรรค์ผู้ร่วมขบวนการเสียชีวิตตอนนี้ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องไปตามตัวนางสาวศศิธร
ซึ่งเป็นภรรยาของนายรังสรรค์เนี่ยมาสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะเพราะตามรายงานข่าวเนี่ย
ทั้งหมดเนี่ยแบ่งหน้าที่กันทำนั่นแสดงว่าอะไรคะ
จากเดิมที่แรกนายเสือลงมือไปทำคนเดียวไปกระทำการก่อเหตุคนเดียว
ตอนแรกกลายเป็นว่าเป็นคดีจี้ชิงทรัพย์แต่ตอนนี้พอมันเป็นสามคนร่วมขบวนการแบบนี้
ก็กลายเป็นคดีปล้นชิงทองนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวมีความคืบหน้า